เอาล่ะเรามาต่ออีกหนึ่งเรื่องราวดีที่เรียกได้ว่า
มีทั้งสายย่อสายตื๊ดก็มี

สีรุ่งสายย่อสายตื๊ดจะเป็นยังไง
เอาไปดูกันเลย
รอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้าเต้า เต้างอย เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยหายไปใส่พี่มิดจิลีละเด้อ ไปสิเลอ จะได้ โอ้ โอ้โห
คุณนิวนาวครับ นี่เขาแข่งเต้นหรือว่าแข่งทำส้มตำครับ ค่ะ

มีทั้งแบบสายย่อสายตื๊ด

เป็นห่วงเอวของพี่ที่เข้าแข่งขัน

ทุกคนมันคงจะเคล็ดขัดยอกหน้าดู
เขามืออาชีพอ๋อมืออาชีพนะ
มืออาชีพค่ะเรียกว่าตื๊ดกันโยกกันแบบมืออาชีพจริงนะคะ
กับการประกวดส้มตำลีลาในงานส้มตำสายรุ้งวิถีไทยเลยค่ะ
งานนี้ก็คืองานดอกไฟล์บานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่สนามศาลากลางจังหวัดเลย
งานนี้ก็มีคนมาเข้าร่วมแข่งขันจาก สิบสี่ อำเภอนะคะ
มาประกวดกันอย่างสนุกสนานคึกคัก
ไม่ใช่แค่ลีลาการเต้นนะเมนูที่เอามาประกวดเนี่ยก็สุดยอดเหมือนกันนะ
ส้มตำปลาร้าปรุงสุกส้มตำน้ำผักสะท้อนนะคะตำผลไม้เมี่ยงทูล
แล้วก็โชว์ลีลากันแบบสุดฤทธิสุดเด็ดแบบนี้
พอทำเสร็จก็เอามาให้กรรมการเขาได้ชิม
แล้วก็นำเสนอการตำส้มตำเป็นภาษาท้องถิ่น
กรรมการแต่ละคนก็โอ้โหประทับใจถูกอกถูกใจขำฮากันไปอร่อยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่ละทีมเขาก็ต้องงัดลีลามาโชว์กันแบบเต็มที่ไม่มีใครยอมใคร
กองเชียร์ก็มีป้ายไฟก็ว่ากันไปเลยนะแบบเชียร์กันสุดฤทธสุดเด็ด
และท้ายที่สุดแล้วค่ะผู้ที่ได้รางวัลนี้ไปครอบครองเป็นรางวัลชนะเลิศก็คืออำเภอเอราวัน

รองลงมาค่ะก็คือที่อำเภอด่านซ้ายรองชนะเลิศอันดับสองก็คืออำเภอนาแห้ว
รองชนะเลิศอันดับสามคืออำเภอเชียงคานนะคะ
ก็ได้รับทั้งเงินสดได้ความสุขกลับบ้านไปนะคะ
ก็ต้องขอ แสดงความยินดีกับทุกอำเภอที่ได้รางวัลแล้วก็ที่สำคัญดิฉันว่านะ อา
ความสุขที่เขาได้คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเงินทองใดทั้งสิ้นทั้งปวง
เห็นบอกว่าต้องแถมยาหม่องให้ด้วยนะครับเอาไปทาแก้เคล็ดขัดยอก
เพราะว่าลีลาแต่ละคนมันสุดยอดจริง
เรียกว่างัดกันมาแบบใครมีไม้เด็ดอะไรต้องเอามาเลย
ตำกันจนครกแทบแตกเลยนะครับ ก็ว่ากันอย่างนั้นนะ